และปัจจุบันนี้เกษตรกรหันมาทำการเกษตรแบบอินซี
ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชกันมากขึ้นนะครับ
เพื่อเป็นการเพิ่มผลผลิตจึงมีการเริ่มการเลี้ยงแบบชันโรงครับ
เพื่อผสมเกสรแล้วก็เพิ่มผลการผลิตติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ กล่องสี่เหลี่ยมเล็กๆที่วางไว้รอบสวนของจักรชัยเสมสฤษดิ์เกษตรกรชาวจันทบุรี
เป็นที่อยู่ของชันโรงแมลงที่มีลักษณะคล้ายผึ้งแต่ขนาดเล็กกว่า
เพื่อให้ชันโรงช่วยผสมเกษรในสวนผลไม้
จากชายรักในอาชีพเกษตรกร โดยหวังที่จะสืบสานอาชีพที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษ
และเดินตามรอยพ่อของแผ่นดิน
สมัยผมเป็นเด็กเรียนมัธยมโรงเรียนผมจะอยู่ใกล้ๆศูนย์ศึกษาการพัฒนานะครับ
แล้วก็ได้ ครูคุณครูจะได้พาไป ที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอยู่ ทุกอาทิตย์นะครับ
มันก็เลย ซึมซับเกี่ยวกับ พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ที่พูดเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง พูดเรื่องการทำการเกษตร
ผมก็เลย มีความคิดว่าเออ การทำการเกษตรเนี่ย มันน่าจะ ใช้ในการดำเนินชีวิตของผม ได้ เป็น อาชีพที่ดีที่สุด
จักรชัยเลือกที่จะหยุดใช้สารเคมี
ตามแนวทางเกษตรทฤษฎีใหม่
แต่ประสบปัญหาเรื่องการผสมเกษร
การเลี้ยงชันโรงที่เรียนมาจากศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน

พอเราทำเกษตรอินทรีย์หยุดใช้สารเคมี

การติดผลของเงาะมันก็น้อยลง
แมลงในพื้นที่ต่างเมื่อก่อนเคยใช้สารเคมี
แมลงจำพวกผึ้งจำพวกชันโรงก็ตายไปนะครับ
มันก็เลยไม่มีแมลงผสมเกสรก็จึงหันมาดูชันโรง
แล้วชนรงค์ก็เอานำชนรงค์มาเลี้ยง นะครับ

ปีแรกก็รู้สึกว่าเงาะมันก็เพิ่มขึ้น
จากที่เราเคยใช้สารเคมีแล้วเราไม่ได้ใช้ นะครับ
ประมาณ สี่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็
แล้วเราก็ประหยัดต้นทุนอย่างหนึ่งแล้ว
ผลผลิตเพิ่มขึ้นก็เลย เลี้ยงกันมาอย่างเต็มที่เลยนะครับ
จากประโยชน์ที่ได้จากการผสมเกษรแล้ว
จักรชัยยังมีรายได้จากการให้ชาวสวนรายอื่น
เช่าชนโรงไปผสมเกษร
และยังสามารถขายรังให้ผู้สนใจเพาะเลี้ยง
โดยที่น้ำผึ้งและชันที่ได้จากการขยายรัง
ก็สามารถนำไปขายได้ด้วย

ไม่รู้จักแมลงชนิดนี้
เราก็ไม่ได้เลี้ยงเราก็ไม่มีรายได้ณตรงนี้
แต่พอเราหันมารู้จักชันโรง
เราก็รู้ว่าชนโรงทำยังไง

แล้วก็ได้น้ำหวานมายังไง

คำว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนาะมาตั้งแต่พศสองพันห้

ผมก็ได้ยินมาตั้งแต่สี่ห้าขวบ
จำความได้ก็ได้ยินมาโดยตลอดเนาะเนาะ
เราก็มีความรักพระเจ้าอยู่หัว

เราก็ต้อง ปฏิบัติตามแนว พระราชดำรัสของพระองค์ท่าน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน